มีกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นระยะนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากการแบ่งเขตพื้นที่กัน
ในการทำงานช่วยเหลืออุบัติเหตุต่างนะครับ
ที่มีคนเจ็บนะฮะมีคนที่จะต้องไปโรงพยาบาลเนี่ย
แน่นอนว่าผู้ที่จะเข้าไปถึงที่เกิดเหตุก่อนเลยเนี่ยก็คือทีมกู้ภัย
ทีมมูลนิธินะฮะจะเล็กจะใหญ่อะไรก็แล้วแต่

พาคนเจ็บไปแล้วเขายังมีโรงพยาบาลอีก

ค่าส่งต่อค่าอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้พอไปทับเขตกันทับซ้อนกันอะไรกันเนี่ย

ล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นในกรุงเทพเนี่ยถึงขั้นยิงกันเลยนะฮะ
แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการทับเขตเสียทีเดียว
เพราะว่าฝ่ายนึงเนี่ยเขาบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยเข้าใจผิด
ค่ะคือฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าเขาให้ยืมอุปกรณ์
แล้วก็ฝ่ายนี้ไปส่งคนเจ็บที่โรงพยาบาล

ตอนไปถึงครั้งแรกเนี่ยโอเคมันก็ทับกันจริงแหละ

แล้วก็มีคนโดนลูกหลงเป็นผู้หญิงไงคะ ใช่ ยิงกันด้วยอะ
นี่เป็นคลิปช่วงนาทีที่เกิดเหตุการณ์รถกู้ชีพทีมกู้ชีพของมูลนิธิร่วมกระตันยู
เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกับทีมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออพร.
แล้วก็มีการยิงกันในโรงพยาบาลเซ็นทรัลเยเนอรัลถนนพระหลโยธินเขตบางเขน
โอ้โหคนที่เห็นคลิปนี้แบบวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงนะครับ
ไปถามนายอนุสรอารีสมานเป็นเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันอยู่จุดบางเขน
ที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าว่าอย่างนี้
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทางร่วมกระตันยูจุดบางเขน
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกัน
มีคนบาดเจ็บสาหัสอยู่ย่านวัชรพลคุณเขมสอน
ก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะก็ไปกันนะครับ
พอไปถึงพบว่ามีรถของเจ้าหน้าที่อพรจอดอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่แล้ว
แต่ว่ารถยนต์คันนั้นไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ก็มีการคุยกันเจรจากันตกลงว่าเดี๋ยวให้ไปกับอพรนะ
แต่อพรเขาจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บไปด้วย
ในการที่จะเอาคนเจ็บขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
ทางร่วมกระตันยูก็ให้ยืมอุปกรณ์จากรถของร่วมกระตันยู
ตามความประสงค์ของญาติคนเจ็บ
ทีนี้ทางร่วมกับตันยูเขาก็ต้องขับตามไป
เพื่อจะไปเอาอุปกรณ์คืน ก็ต้องไปเอาคืนที่โรงพยาบาลนั่นแหละ
พอไปถึงก็ไปเจออพรอีกกลุ่มนึงนะ
ไม่ใช่ชุดที่ไปเจอกันที่เกิดเหตุแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ
อีกกลุ่มนึงเนี่ยขับมาถึงที่เกิดเหตุเหมือนกัน
พอเจอร่วมกระตันอยู่ตะโกนถามเลยว่า
ให้วิ่งเข้ามาในเขตพื้นที่นี้
เหมือนกับว่าอ้าวนี่ข้ามเขตหรือไงวิ่งมาทำไม

แต่ไม่ฟังกันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ก็มีรถ
จากน้องๆเป็นอาสาสมัครของร่วมตันยูของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับคือเขาขับรถมาหาที่จุดที่ผม สแตนบายพอช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มาว่าพี่ มีอุบัติเหตุพี่ไปกับผมได้ไหมเดี๋ยวผมพาไปเขาก็พาไปที่เกิดเหตุ อย่างที่เกิดเหตุเนี่ยมีมีทางอภสายไหมเนี่ยเป็นถึงที่ผมรู้นะ

หรือใช้สายตามองข้างเหนือแบบเหลือบหายตาดูเนี่ย
มีรถของอพก็เป็นรถเก๋งหรืออะไรเนี่ยครับ

แต่คือผู้บาดเจ็บเนี่ยมีอาการผิดรูปขาท่อนบน

แล้วก็คุยกันครับเออเดี๋ยวผมดำเนินการเอง
ก็จะยกมีพี่อยู่คนนึง
เขาแจ้งว่าเป็นอพรสายใหม่

มึงมาได้ยังไงใครแจ้งมึงเราก็
พี่ทำไมพี่อย่างนี้น้อง
สายใหม่เขาบอกเฮ้ยพี่ยังไงเนี่ยมัน
อุปกรณ์เราเราต้องไปเอาคืนที่โรงพยาบาลถูกไหมครับ ครับ อะไงก็คือเราเราเรา คือโรงพยาบาลเขามาทีหลังถูกไหมครับ
เราแฟร์เราร่วมกันครับเราไม่อยากให้
สังคมในการกู้ชีพกู้ภัยมันเกิด
ก็เลยให้ยืมอุปกรณ์ไปใช่ครับยังไงเราแพ็คเอาคนเก็บขึ้นบอร์ดแล้วเนี่ย
เราก็ไม่อยากทำการย้ายผู้บาดเจ็บไม่อยากซ้ำเติมผู้บาดเจ็บ
เราก็ยกให้เจ้าที่ หรืออาสาสมัครสายไหม

ทีนี้นายอนุสรเขาก็บอกว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าหลังจากที่มาเจอที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไม่เข้าใจกันไม่ฟังการอธิบายกันเนี่ย
เสริมอีกตามพวกกันมาอีกนะครับ
ก็ไม่ฟังว่าเขาแค่จะมาเอาอุปกรณ์คืน

อยู่ดีครับมีคนยิงออกมาหนึ่งนัด

ยิงมาใส่กลุ่มร่วมกระตันยูหนึ่งนัดนะครับ
แล้วก็ไปโดนนางสาวสาวิตรีศรีวิเศษอายุยี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นอาสามูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ถูกยิงเข้าไปที่หัวไหล่ขวาหนึ่งนัดนะครับ
สะเก็ดของกระสุนปืนเนี่ยมันเข้าไปที่หางตาซ้ายด้วย
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลภูมิพลตามสิทธิ์การรักษา
ค่ะ ซึ่งคนที่โดนลูกหลงอะนะคะนางสาวสาวิตรีเนี่ย
เห็นบอกว่าแฟนเขาก็อยู่อาสาร่วมกับตันยูเหมือนกัน

เขาก็เลยมาเล่าข้อมูลให้กับทีมข่าวของเราฟัง
เขาบอกว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุเนี่ย
มีคนนึงใส่เสื้อสีดำค่ะ
ขับรถตามมา แล้วก็เดินมาแล้วก็ตะโกนว่า
ใครเจ๋งใครแน่จริงก็เข้ามา

ตัวเขาได้ยินนะคะกลุ่มเพื่อนเขาก็ได้ยิน
ครับพอโมโหเนี่ยก็เลยกรูวิ่งกันเข้าไปทำร้ายร่างกายผู้ชายเสื้อดำคนนี้อืม
แต่มีผู้ชายอีกคนนึงที่ยืนอยู่ข้างผู้ชายเสื้อดำค่ะ
คนนี้ควักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิง

ยิงเข้าไปนัดหนึ่งตัวเขาก็วิ่งหลบกระสุนนะคะ
แต่กระสุนไปโดนแฟนเขาไงไปโดนคุณสาวิตรีเนี่ยไง
ก็คือโดนลูกหลงอะจนบาดเจ็บนะคะ เรื่องนั้นผมเคลียร์จบมาแล้ว แล้วแล้วไอ้คนชื่อเอ็กซ์เนี่ย เขา เขาเดินมาตอนห้าทุ่มเขาถามว่าเอามอปกลับกลับกลับ
ผมก็บอกว่าเอ้ย ไอ้ไอ้คนนี้มันผมนึกในใจทำไมมันเก่าๆยังวะผมก็นึกในใจเดินไปเสร็จปุ๊บ เขาบอกว่างี้ ใครเจ๋งจริงมึงเข้ามาหากู ผมวิ่งไปคนแรกครับผมพากวดไปคนแรกแล้วผมเดิน แล้วมาวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลคนแรก
แล้วผมตามไปที่เข้าไปในโรงพยาบาลแล้วไปกระทืบมันครับ
ตรงนั้นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการชน ถูกต้องครับใช่ครับ

ใช่ครับถูกต้องครับผมคนนั้นแหละครับ
ถูกต้องครับใครเจ๋งเข้ามาหากู
แล้วก็ผมโมโหไงผมก็วิ่งเข้าไปหามันแล้วแล้วมันก็วิ่งหนีเข้าไปในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลเสร็จแล้วมันถือฟุตเหล็กอันหนึ่ง
มึงมึงเจ๋งจริง
นี่มึงเข้ามาผมเข้าไปกันหมดเลยไปกระทืบมันครั้งแรก
แล้วครั้งที่สองมาเดินออกมาจากนอกตัวของโรงพยาบาล
ผมก็มาทืบมันอีกครั้งหนึ่งตรงข้างโรงพยาบาลเป็นทั้งหมดสองครั้ง
แล้วแล้วครั้งที่สามมาเดินออกไปหน้าโรงพยาบาลอีก
มันบอกว่าใครจริงมึงออกมาหากูข้างนอก
ผมวิ่งไปประมาณสองเก้ามันเอาปืนออกมาแล้วตุ้ม
แล้วผมหลบทันแล้วแล้วมันก็โดนแฟนผม
เพราะว่าแฟนผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
น้องหนูถ้าดูข่าวเราอยู่ฟังเรื่องนี้อยู่นะ

จะเป็นฝ่ายท้าตีท้าต่อยฝ่ายเริ่มก่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ดีทั้งนั้น
โดยเฉพาะฝ่ายที่ถูกท้าเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องไปตามคำท้าเขาก็ได้
นี่ก็ไป อืม ค่ะ ก็ตามตามที่เขาบอกอะ

แจ้งความเอาผิดกับกลุ่มอพรสี่คน
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และร่วมกันพยายามฆ่า
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปสืบสวนติดตามตัวคนที่ก่อเหตุ
คนที่ทำร้ายเขาคนที่ยิงเขานะครับ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องประชุมกันแหละว่าจะเอายังไง

ค่ะแล้วก็เขาต้องไปดูกล้องวงจรปิด
คนที่ก่อเหตุบอกว่ายังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ
ดูวัยรุ่นแล้วก็อายุยังไม่น่าจะมาก
สูงสักประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตรไอ้คนที่เอาปืนมายิงอะนะ